เหมือนฟันเลือนลาง เคว้งคว้างลอยไป ตกใจมาก เออ
ฝันสลายไปเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับพี่ต่องชวนชื่นนะคะ
ตลกชื่อดังของเราก่อนหน้านี้เราเคยสัมภาษณ์นะคะ
ว่าแกทำรีสอร์ทที่จังหวัดนครนายกเป็นสิบล้านนะคุณผู้ชม
คือตอนแรกว่าทำอยู่แล้วก็พักไว้ก่อนเพราะติดโควิด
ลังจะเรียกเลยเสียต่องเสียต่อง
คือแล้วแกบอกว่าเดี๋ยวโควิดคลายเดี๋ยวพี่กลับมาทำ
ล่าสุดแกโพสต์แบบนี้คุณผู้ชมโพสต์แบบตัดเพาะเลยนะคะ
คือทุกคนอึ้งหมดเลยแกบอกว่า ยาวเลย
สุดท้ายธุรกิจรีสอร์ทก็เจอพิษโควิด
เดินต่อไม่ไหวต้องประกาศขายรีสอร์ท

พี่ต่องเนี่ยบอกกับเรานะคะว่าเสียดายมาก
เจ็บปวดที่สุดแต่เรามาจากดิน
ไม่ยึดติดอะไรตามใดที่ยังมีลมหายใจ
นี่คือแกโพสต์ยาวเลยระบายความอัดอั้นตันใจ
บันเทิงไทยรัฐวีดีโอคอลสอบถามพี่ต่องทันทีค่ะ
อัปเดตล่าสุดวันนี้เลยคุณผู้ชม

เนี่ยค่ะเพราะว่ามีคนใจดีมาขอซื้อต่อ
แกเนี่ยต้องเก็บกระเป๋าออกจากบ้านจากรีสอร์ทเลยนะ
แล้วไปเช่าบ้านเล็กอยู่ที่จังหวัดนครนายก

คือแกจะไปเช่าบ้านหาอยู่ที่นู่นเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ได้อาชีพใหม่คุณผู้ชมติดต่อแกไปได้นะ

ถ้าใครสนใจเนี่ยค่ะก็ที่ดินแปลงสองแปลงเนี่ย
ก็ลองติดต่อไปได้เดี๋ยวแกสร้างบ้านให้นะคะ
แล้วแกก็บอกว่าขอนะอย่าเรียกพี่ว่าตกอับ
คือจริงพี่แค่รู้ตัวเองว่ากำลังจะล้ม

ใช่นะคะส่วนงานวงการบันเทิงยังทำอยู่นะคะ

เอาเป็นว่าเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่ต่องชวนชื่นกันค่ะ
ตอนนี้ขายได้แล้วนะครับที่บ้านบ้านนี้เนี่ย
ก็วันนี้พอสัมภาษณ์พรุ่งนี้ก็ เตรียมตัวขนของย้ายออกแล้ว

แถวรีสอร์ทแถวนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ลูกสองคนยังเรียนอยู่ที่นี่อยู่ถามว่าบาดเจ็บเยอะไหม
ก็แค่เป็นแผลแบบว่าพอรักษาหายได้ภายในระยะเวลา สองสาม ปี
อะเนาะก็ขาดทุนอะพูดง่ายๆเนาะเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้
ถ้าเราจะไปขายเอากำลงกำไรก็คงขายลำบากนะเนาะ
พอเรารู้เราจะล้มเราเราค่อยพยุงกัน
ค่อยมาเพราะกลัวพยุงขึ้นมาแล้วก็ถอยมาตั้งหลักก่อนไม่ไม่ได้ตกอับนะเดี๋ยว เออพี่ต๋องไม่ใช่ครับ ใช่เดี๋ยวข่าวไปพาดหัวอะไรเงี้ย ไม่ใช่ตกอับนะคะ ก็อะเล่าให้ฟังก็คือสร้างมาประมาณสิบล้านแกขายไปแปดอะ ขาดทุนสอง ขายขาดทุนเลยนะ

ก่อนเดี๋ยวธุรกิจเดินหน้าต่อได้นะพี่เป็น